อันนี้หลุดถนนของจริง
หลุดมาเป็นสิบตัวเลยที่ถนนนะคะ
มันไม่จบแค่ฝั่งนี้ อีกสักครู่มันข้ามไปอยู่ฝั่งนู้น ใช่
ก็มันมีจุดหมายปลายทาง นี่คุณ ตำรวจทำยังไงดี
ก็ไล่ต้อนไปสิคะตำรวจก็ต้องสวมบทนายฮ้อยไปสิคะ
นี่ที่ถนนสุวรรณสอนค่ะมุ่งหน้าแยกไฟแดงที่วิหารแดง
จังหวัดสระบุรีกลางตลาดวิหารแดงอะ
แล้วตรงนั้นน่ะแหล่งชุมชนคนไปไหนมาไหนอยู่ตรงย่านชุมชน
ตรงนี้เพียบเลยค่ะ แล้วมีคน ถ่ายคลิป ได้ ขอบ สินครับ หาขาว วิหารแดง
นับได้สิบกว่านะคุณผู้ชม
ฝูงควายพวกนี้มันหลุดออกมาจากซอยปรายศนีย์ค่ะ
แล้วก็มาเดินเดินอยู่ที่ถนนแบบนี้
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดสมมตินะคุณสืบสกุลขับรถผ่านไปแถวนั้น
คุณจะขับคู่ไปกับควายเลยไหมหรือคุณจะหยุดก่อนหรือคุณจะยังไง

มันจะไปซ้ายไปขวาเราไม่รู้เลยนะ
กลัวมันจะมาเคาะกระจกแล้วบอกคุณสืบสกุลขอนั่งไปด้วย
นี่ค่ะพอรถมันเริ่มติดแล้วเนี่ยนะเจ้าฝูงควายเนี่ยมันก็ตื่นกลัวแหละ
แต่มันก็ยังอยู่กันเป็นกลุ่มเออพวกเราอย่าแยกออกจากกันนะ
ตำรวจก็ต้องเอารถเนี่ยค่อยไล่ต้อนฝูงควายไปจนถึงสี่แยกวิหารแดง
แล้วก็เปิดไฟเขียวเปิดไฟเขียวทำไมอะ

เดี๋ยวถ้าเปิดไฟแดงเนี่ยควายมันก็ติดไฟแดงเหรอ?
ไม่คือเขาเปิดไฟเขียวด้านนี้เพื่อเปิดไฟแดงด้านอื่นไง
ด้านอื่นจะได้ไม่ออกมาตรงกลางแยก
คือให้พี่ควายเข้าไปก่อน

ใช่ค่ะไล่ต้อนกันอยู่นี่เชื่อไหมเกือบโลอยู่เหมือนกันนะ
ครึ่งโลกว่าค่ะตำรวจหอบแฮก
กี่ชั่วโมงบอกไหมกี่ชั่วโมง
ก็เขาใช้เวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีอะค่ะ

ซอยนี้คือซอยที่ควายเป็นสิบตัวออกมา
ใครเป็นเจ้าของเนี่ยทำไมปล่อยมาเพ่นพ่านแบบนี้
คือเจ้าของเนี่ยนะคะคือคุณตาสมนึกแย้มเพชรอายุหกสิบสี่ปี

ไอ้วันนั้นน่ะจริงตาก็ล้อมลวดเอาไว้แล้วนะ
ฝูงควายมันอยู่ในลวดที่ล้อมไว้
ตาออกไปซื้อของแป๊บเดียว
แป๊บเดียวแล้วมันยังไงต่อคะตา
ปล่อยไว้แล้วก็คนหาพึ่งไปตัดลวด
แล้วผมก็ไปซื้อไก่บ้านซื้อข้าวไก่
อยู่บ้านกำนันชัยกลับมาน้องชายบอกว่า
ควายออกรวด อืม แล้วใครเอามาส่งครับ
ตำรวจไล่มาส่ง แล้วขอบคุณกันตำรวจทุกคนด้วย เหรอ
โอ้โห ควายออกลวดกันหมดเลย ออกไปเยอะเลย
ไม่ใช่ออกลูกนะ ออกลวดคือพอมีคนตัดเอ่อ
คนเก็บพึ่งมาตัดลวดไปแล้วอะควายมันก็เดินออกมาแบบนี้ค่ะ
ใช่ทีนี้ค่ะก็ตำรวจก็เลยต้องเตือนแหละตา
ตาต้องดูแลตาต้องระวังให้ดีนะ

พอมีคนไปหาพึ่งมาตัดไปแล้วซ่อมยัง
ตาบอกซ่อมแล้ว ต้องซ่อมให้มันแบบแน่นกว่าเดิมนะ
จะได้ไม่มีใครมาตัดแบบนี้อีกไม่นั้นเดี๋ยวตำรวจเหนื่อย
ตำรวจจะแจกใบสั่งใครดิแจกใบสั่งให้ควาย
ต้องเตือนคนแหละเตือนคน